จังหวะสถานะดนตรีกันบ้างดีกว่าที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชม
บอกเลยคึกคักคึกคืนมากนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะของการเปิดงานลำลึก สามสิบเอ็ด ปี
จากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
นี่ มีศิลปินคนดังมากมายสุภูสุคน
ครอบครัวแม่พึ่งรวมไปถึงพี่น้องชาวบ้านแฟนเพลง
คุณผู้ชมค่ะมาร่วมงานกันแน่นมาก
แน่นวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักตั้งแต่หัววันเลยคุณผู้ชม
แม้ว่าผ่านมาแล้วถึง สามสิบเอ็ด ปี
แต่แฟนค่ะก็ยังคิดถึงแม่พึ่งพุ่มพวง
เมื่อวานนี้ที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
แฟนเพลงค่ะเดินทางมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม
ตามภาพหน้าจอที่เห็นอันนี้ไม่ได้โม้นะพูดของจริง
ฉันเคยไปเมื่อหลายปีก่อนงานแบบนี้เลยแน่นแบบนี้เลยงานแม่
บรรยากาศเชอรี่บอกว่าบอกเลยว่าประทับใจมาก
เรียกว่าเป็นงานใหญ่เป็นงานประจำปีของชาวสุพรรณเลยก็ว่าได้ค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เวลาที่มาวัดทัพกระดาน
ก็ต้องมาไหว้ขอพรที่รูปปั้นแม่พึ่ง
โดยเฉพาะรุ่นที่หนึ่งที่ศาลาริมน้ำนำ

ขอพรแม่พึ่งเสด็จก็ต้องพากันเข้าเสี่ยงเซียมซีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เสร็จสับปุ๊บก็ล้วงหายขอเลขเด็ด
เผื่อแม่พึ่งเนี่ยจะให้โชคก็ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
เฮ้ยให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปี

เออนะคะนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ขณะที่เวทีมหากรรมคอนเสิร์ตลำลึก สามสิบเอ็ด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์

มีศิลปินชื่อดังตบเท้าขึ้นเวทีกว่า หกสิบ คน
อาทิพี่นุจรีศรีราชาพี่ลูกนกสุภาพรแล้วก็อีกมากมาย
ส่วนใหญ่ค่ะจะร้องเพลงของแม่พึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
นุจรีศรีราชาค่ะเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยว่า
ตอนที่เธอยังเด็กนะเคยได้ไปขึ้นร้องเพลงบนเวทีของพุ่มพวง
ตอนที่แสดงที่จังหวัดชนบุรีด้วย
ครั้งที่ตัวเองก็พยายามขอขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
พอเห็นเขาเป็นเด็กนะก็ให้ขึ้นไปร้อง
แล้วก็ยังเปิดทางให้ว่านี่ถ้าวงมาเล่นให้นะมาร้องที่นี่เนี่ย
มาหาเงินเรียนได้เลยนะมาร้องกับวงสิ
เป็นเรื่องที่เขาประทับใจพี่นุจรีประทับใจไม่รู้ลืมเลยคุณผู้ชม

แล้วก็มีทั้งพี่โอ่งสลักจิตแล้วก็คุณเพชรพุ่มพวงบอกว่า
เห็นบรรยากาศวันแรกแล้วโอ้โหดีใจมากๆ
อยากจะขอบคุณแฟนที่ยังรักแม่พึ่ง
ปีนี้เนี่ยจัดงานกัน เก้า วัน เก้า คืนเลยนะ
ก็ขอเชิญใครผ่านมาที่สุพรรณบุรี
ก็แวะมาเที่ยวงานที่วัดทัพกระดานกันได้ค่ะ
เพราะว่างานเนี่ยมีไปจนถึงคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน
ซึ่งครอบครัวค่ะจะอยู่ที่วัดทุกคืนเลย
ปีนี้ขอย้ำนิดนึงนะว่าจัดใหญ่จัดเต็มจริง
เขาจัดกันถึงสามเวทีด้วยกัน
รับรองเลยค่ะว่ากระจายการแสดงไปทุกเวทีแน่นอน
ไม่ต้องกลัวว่านักร้องดังจะกระจุกอยู่เวทีเดียว
เขามีอยู่สามเวทีเขากระจายไปเล่นกัน
และที่สำคัญนอกจากมีการแสดงแล้วนะคะ
ยังมีของกินของขายบรรยากาศงานวัดเต็มที่

แล้วชอบมากดิฉันเคยไปเมื่อประมาณหกเจ็ดปีที่แล้วนะ

จะเอาแผงไหนถูกใจแน่นอนนะ

เมื่อกี้เห็นขวัญเล่าหุ่นที่หนึ่งของแม่พึ่งใช่ไหม
ดิฉันเคยไปไหว้ขอพรที่นี่
จังหวะที่ไหว้ขอพรเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนะ

แล้วคือตอนนั้นคุณผู้ชมอารมณ์มันโพเพอยู่พอดี

แสดงว่าคุณนี่เป็นคนดีมากเลยเนี่ยไฟดับใส่
คือคือบอกแม่พึ่งว่ามาขอพรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขอรายการถ่ายทำนะพูดปุ๊บไฟดับพลึบเลย
แสดงว่าแม่รู้แล้วช่วงนั้นเรตติ้งดีนะ

ให้โชคให้ลาบกับแฟนเพลงมาแล้ว

ปีนี้เดี๋ยวรอดูเลขเด็ดจากน้องเพชร

ล้วงหายปิงปองให้ในวันที่สิบสามมิถุนายน